ข่าวต่อไปนี้เราอยากได้คำตอบ

ว่าทำไมเทศกิจถึงทำแบบนี้
คุณลุงท่านหนึ่งท่านก็เข็นรถขายไอติมไอติมตักนะฮะ

เทศกิจมาจอดรถปุ๊บเดินไปปั๊บไปหยิบกระป๋องเงิน

ร้องไห้ก็คงคล้ายกัน ถ้าโลกใบกลมกลม โอ้โห

แล้วมาเอากระป๋องตังไปแบบนี้แล้ว

ข้อความบอกว่าเตือนก่อนไหมลุงยังไม่ได้ขายเลยโดนจับซะแล้ว
โควิดเห็นใจกันหน่อยยังไงก็คนเหมือนกันแล้วก็แฮสแท็กให้กำลังใจคุณลุงสู้นะคุณลุงนะครับ
ก็จะเห็นแหละฮะเทศกิจรถกระบะสีเขียวมาจอดทะเบียนสี่กไก่ยหญิงเก้าหนึ่งเจ็ดหกกรุงเทพ
จอดปุ๊บก็ลงไปหารถสามล้อไอติมคุณลุงปั๊บนะฮะเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบสี่นายลงไป
แล้วก็หยิบกระป๋องเงินคุณลุงเนี่ยที่เป็นพลาสติกเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปใส่ท้ายกระบะอีกคนนึงก็เปิดข้างหลังรถของคุณลุงดูไม่เห็นอะไรแล้วก็ขึ้นรถกันไปนะฮะ
แล้วก็เอาคลิปนี้ไปแชร์เอาไว้โอ้โหชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็เฮ้ยลุงเขาก็ทำสุจริตทำอาชีพของเขาก็ผิดอะไรทำไม ต้องมาทำแบบนี้แล้วมาหยิบกระป๋องเงินไปทำไมขอคำตอบด้วยนะคอมเมนต์ค่อนข้างจะเยอะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวแถวฝั่งตรงข้ามสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง นะเทศกิจกทมดูแล้วขอคำตอบด้วยว่าทำไมถึงทำแฮะ อืม ครับ สองข่าวติดๆเลยนะ บบนี้นะครับ
ท่านผบตรตื่นยังเอา รถตู้ตำรวจมาใช้อันนี้ท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมือง ตื่นหรือยังนะฮะอยู่ดีเจ้าหน้าที่ของท่านเนี่ยมาหยิบกระป๋องสตางค์ ของคุณลุงขายไอติมไปต่อหน้าต่อตา วันนี้วันวันราชการไทยปะเนี่ย เหมือน ใช่เลย อา ครับ ค่ะ เออใช่ครับอืม